แต่ว่าอีกหนึ่งประเด็นมันไม่ร้อนถ้ามันหลอน

ลุคที่ว่าคือขนแขนสแตนอัพคุณผู้ชม

จับตามองดูให้ดีเก้าอี้ข้างหลังสอสอ
ท่านหนึ่งของพักประชาธิปัตย์ที่กำลังยืนอภิปรายอยู่
ทำไมหมุนเองได้หมุนแบบแรงด้วยและไม่มีคนนั่ง

กล้องกำลังจับไปที่สอสอคนนี้ในการอภิปรายอยู่
แล้วอยู่เก้าอี้ข้างหลังหมุนผมยังขนลุกเลย
ถ้าเกิดคุณขนลุกเนี่ยนะคะอยากให้คุณผู้ชมได้ดูไปพร้อมกันด้วย
ขอดูภาพชัดอีกทีหนึ่งค่ะ
คนเจ็บคนป่วยที่อาการหนักขั้นวิกฤตอยู่ในรถจำนวนมาก
และซ้ำร้ายเชื้อเพลิงในรถก็มีอยู่น้อยนิดเหลือเกิน

คือที่ฉันที่แรกไม่เท่าไหร่แต่พอมีซาวมาเท่านั้นแหละ

เขาใส่ซาวอะไรแบบนี้ว่าเก้าอี้หมุนเอง
บางคนก็บอกว่าสงสัยผีอยากฟังอภิปรายด้วย
อุ้ยแล้วนี่เขาบอกว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
ตอนที่กำลังถ่ายทอดการอภิปรายพรบงบประมาณปีหกสี่
ช่วงประมาณสองทุ่มคุณผู้ชมเมื่อวานนี้
ซึ่งตอนนั้นสอสอที่อยู่ข้างหน้า
คือนายอิสระเสรีวัฒนาวุฒิสสบัญชีรายชื่อพักประชาธิปัตย์
ลุกขึ้นอภิปรายร่างพรบงบประมาณอยู่
แล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคนไปโฟกัสที่เก้าอี้ข้างหลังเห็นไหมคะ
ที่แรกมันหันเหมือนกับหันกลับหลังอยู่
แล้วอยู่ดีมันก็หมุนมาแบบเร็วมาก
เออก็บางคนถึงได้บอกไงว่าผีก็อยากจะนั่งฟังที่เขาอภิปรายกันอยู่
คนอภิปรายก็กำลังเคร่งเครียดอยู่เลยนะ
พูดถึงเรื่องการจัดซื้ออาวุธยุทธโปรกรณ์นะฮะ

แต่อยู่เก้าอี้มันหมุนมาเอง
อันนี้มุมนี้เหรออันนี้อีกมุมหนึ่งใช่ไหมคะ

ครับมันเป็นเก้าอี้ของโซนพักประชาธิปัตย์เนี่ย
ใช่ค่ะแต่เอาจริงนะตอนคลิปแรกที่คุณผู้ชมเห็น
เมื่อกี้นี้ออกมาคนก็วิภาควิจารณ์กัน
ข้าราชการที่ทำงานในรัฐสภาเองก็หลอนค่ะ
แล้วยังมีเรื่องก่อนหน้านี้ด้วย
มีแม่บ้านแม่บ้านที่เขาทำความสะอาดประจำห้องสื่อมวลชน
เขาเล่าให้ฟังนะว่าน่าจะเป็นอาทิตย์ก่อน
อาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมา
แม่บ้านเขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยนะเข้าไปประมาณบ่ายสามโมง
ของวันอาทิตย์ที่ยี่สิบแปดไปทำความสะอาดห้องสื่อมวลชน
กำลังจะปิดไฟกำลังจะปิดห้องสื่อเพราะเป็นวันหยุดไง
นี่ห้องสื่อนะฮะ ใช่ค่ะแล้วแม่บ้านเนี่ยบอกว่า
เห็นมีผู้หญิงใส่เสื้อสีเหลืองนั่งอยู่ใกล้เสาปูนในห้องสื่อของสภา
ตอนนั้นเนี่ยแม่บ้านยังคิดอยู่เลยไม่ใช่เหลืองในภาพนี้นะคะ
อันนี้เขาเล่าย้อนเฉยนะอันนี้เอาภาพมาให้ดูค่ะ
คือแม่บ้านก็เลยคิดว่าเอ๊ะเป็นนักข่าวมาทำงานหรือเปล่า
เลยไม่ได้ปิดห้องทีนี้ก็เลยไปถามเพื่อนแม่บ้านที่เข้าเวรด้วยกัน
เพื่อนแม่บ้านก็บอกว่าเอ้ยวันหยุดวันอาทิตย์
จะมีสื่อมวลชนเข้ามาใช้ห้องสื่อได้ยังไง
แล้วแม่บ้านหลายคนเลยเขาก็บอกว่า
เคยเห็นเคยเห็นผู้หญิงใส่เสื้อสีเหลืองปรากฏให้เห็นในห้องสื่อ
ตอนเช้ามืดไม่มีคนอยู่แล้วเห็นแบบนี้มาหลายครั้งแล้ว
ว่านั่งอยู่ใกล้เสาปูนเสากลมเนี่ยนะ
ใช่ค่ะโอ้ทีนี้เขาก็ร่ำลือกันเลยคุณผู้ชม
ห้องสื่อมวลชนประจำรัฐสภาเนี่ยนะคะอยู่ที่ชั้นหนึ่งของอาคารพระสุริยัน
อยู่ด้านหลังอาคารก็จะเป็นห้องแบบสี่เหลี่ยมพื้นผ้าค่ะ
แล้วสื่อมวลชนหลายสำนักเนี่ยก็จะเข้ามา
ไม่ว่าจะเป็นสื่อทีวีหนังสือพิมพ์ออนไลน์ช่างภาพนิ่ง
คือทุกคนจะมานั่งทำงานในห้องนี้
แน่นอนไปรวมตัวกันเหมือนรังนกกระจอกเหมือนที่ธรรมเนียบแหละฮะ
ถูกต้อง ก็เขาล่ำลือกันว่ามีคนงานก่อสร้างอาคารรัฐสภาใหม่เนี่ย
เสียชีวิตหรือเปล่าขณะก่อสร้างล่ำลือกันไปต่างนานาเลยนะฮะ
ใช่ค่ะแต่ทีนี้ยันก็มาเลยค่ะ

คือแม่บ้านเองเขาก็มีการเอายันไปติดผนัง
คือหลายจุดนะมันมีจุดในรัฐสภาที่บอกว่าเก้าอี้หมุนได้ ครับ
ตรงฝาผนังเนี่ยเห็นไหมก็เอายันไปติดเลย
แต่วันนี้เขามีรายงานออกมานะว่ายันนี้ถูกแกะแล้ว
ในห้องรัฐสภานะฮะแต่ตรงห้องสื่อเนี่ยก็ยังแปะไว้
เออเขาบอกว่ามีแปะไว้สื่อบางคนเนี่ยนะ
กโน้ตบุ๊กมาก็แปะยันไว้ที่โน้ตบุ๊ก
คือมีของขลังเพื่อความอุ่นใจ
แต่ทีนี้มันต้องมีคำตอบค่ะคุณผู้ชมเรื่องเก้าอี้หมุน
เรื่องนี้มียันแล้วนะ มียันออกมาเหมือนกัน ค่ะ
เก้าอี้หมุนให้คุณผู้ชมย้อนกลับไปดูคลิป
ที่ทางสสอิสระกำลังพูดอยู่แล้วก็อี้หมุน
แต่คุณผู้ชมสังเกตนะเก้าอี้บางตัวมีปลอกสวม
ชื่อพักอยู่บางตัวไม่มีปลอกสวม
เพราะว่าเขาให้เว้นระยะห่างนั่งนะฮะ
โควิดสิบเก้าเขาไม่ให้นั่งตรงเก้าอี้ที่ไม่มีปลอกสวมนะฮะ
แล้วที่บอกว่ายันออกมาแล้วนี่คือยืนยันคุณผู้ชม
ยืนยันในเรื่องนี้หน่อยค่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
สื่อมวลชนเองทั้งข้าราชการเองก็อยากหาสาเหตุแหละ
ปรากฏว่าไปถามสสชินวรบุญเกียรติ
นั่งอยู่ถัดจากเก้าอี้ตัวนี้คุณผู้ชมเก้าอี้ตัวที่มันหมุนเนี่ยนะ
ซึ่งสสชินวรก็ยอมรับ ผมนี่แหละเป็นคนเลื่อนเก้าอี้หมุนตามภาพ
สสชินวรพูดแบบนี้ครับบอกว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ผมยืนยันว่าก่อนหน้านี้มีเพื่อนสอสอมานั่งข้างผม
ลุกไปแล้วไม่ได้มีการจัดเก้าอี้ให้เข้าที่
ผมก็เลยใช้มือหมุนกลับมาให้เป็นระเบียบซะ
และให้เกิดความเรียบร้อยเท่านั้นเอง
ดังนั้นไม่ได้เป็นเหตุการณ์หลอนเหตุการณ์ปฏิหารอะไร
ทุกอย่างเป็นไปตามเหตุและปัจจัย
แต่บางคนเห็นภาพเก้าอี้หมุนก็มีการแชร์กัน
บอกว่ามันเป็นลักษณะที่จะบ่งบอกว่า
มีการปรับเปลี่ยนคณะรัฐมนตรีไปหรือเปล่า

เพราะผมเป็นคนหมุนเก้าอี้ไม่ใช่นายยกรัฐมนตรีเป็นคนหมุน
ใช่ไงเขาก็เลยยืนยันว่าไม่เกี่ยวกับการปรับคณะรัฐมนตรี

เออมันเกิดจากผมไม่ได้เกิดจากนายก
ซึ่งทางคุณชินวรก็ยืนยันด้วยนะคะ
ว่าตั้งแต่มาประชุมที่สภาเนี่ยไม่เคยเจอเหตุการณ์อะไร
แล้วก็ที่สภาก็ถือว่าเป็นสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์
ทุกคนที่เข้ามาก็เข้ามาเพื่อจะทำประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชน
ต้องการให้เรื่องนี้เป็นที่เรียนรู้ของพี่น้องประชาชน
ว่าในสังคมระบอบประชาธิปไตย
เราต้องใช้ปัญญาและเหตุผลในการอยู่ร่วมกัน
แต่คุณผู้ชมก็ต้องดูในคลิปเหตุการณ์อีกทีนะ
ขอดูอีกทีได้ไหมคุณว่าคุณชินวรนั่งตรงไหนล่ะ
ก็อาจจะเป็นขวามือที่หลุดเฟรมไปหรือเปล่าคะ
มันมีคลิปที่มันมุมกว้างกว่านี้
ขวามือที่หลุดเฟรมไปเป็นเก้าอี้ที่มีปลอกสวมหัว
ชื่อพักประชาธิปัตย์แต่ไม่มีคนนั่ง
ก็มันอาจจะเป็นช็อตหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นหรือเปล่า
นวรอาจจะขยับแบบขยับซ้ายของคุณชินวรนิดนึง
และตอนจังหวะนั้นก็กลัวติดจอกลัวติดกล้อง
ก็เลยเอื้อมแค่มือไปด้านล่างแล้วก็บิดเอาหรือเปล่า
คืออีกมุมหนึ่งก็เห็นคุณชินวรนะนี่คือคุณชินวร
แต่อีกมุมหนึ่งมันไม่เห็นคุณชินวรเออนั่นสิฮะ
แต่อย่างน้อยคุณชินวรก็ออกมายืนยันแล้วแหละว่าไม่มีเรื่องลี้ลับอะไร
ผมเป็นคนทำเองอย่าคิดมาก
แต่อีกภาพหนึ่งตอนคุณชินวรนั่งก็ไม่มีคุณอิสระลุกขึ้นอภิปราย

สกุลอย่าเพิ่งไปโยงสิดิฉันอุตส่าห์เอาออกมาจากนอกจากเรื่องผีแล้วนะ
เอาเป็นว่าคุณชินวรเขายอมรับเขาเป็นคนหมุนเองนะครับ

ไหนอย่างไรแล้วก็หมุนไปพอดีกับเหตุการณ์หรือเปล่า